ไปอีกหนึ่งเรื่องมีชาวบ้านที่เขามีที่ดินอยู่แถวริมแม่น้ำที่หนึ่ง

แต่ว่ารังวัดไปรังวัดมาเหลืออยู่สองไร่

ก็พยายามร้องเรียนมาแล้วหลายครั้งก็ไม่ได้ความเป็นธรรม
สุดท้ายครับบุกไปที่สำนักงานเขตที่พระขนง
แล้วก็เอาตัวเงินตัวทองสี่ตัวไปปล่อยซะเลยเพื่อทวงถามความยุติธรรมครับ
ผมจะไม่ว่าเลย ทำไมไม่รับรองแต่พวกเนี่ยกินภาษีประชาชน อธิบดีสั่งให้ลูกน้องโกง ว่าพี่มาจะเอาของมาฝากเปิด
มาฉันเอาของมาฝากเปิด วงแตกอะแล้วโอ้โห วิ่งสิ
ที่ผู้ชายก็เอ้ยแบบแล้วผู้หญิงในสำนักงานก็ต้องวิ่งหนีกันนะ
แล้วต้องใช้ตัวนี้ทวงถามความยุติธรรม
ปล่อยไปเหนาะสี่ตัวค่ะ

วิ่งกันให้ป่าราบเลยนะ

ทั้งชาวบ้านที่ไปติดต่องานเองก็ดีนะครับ

เขาปล่อยตัวเงินตัวทองไปสี่ตัว

ทีมข่าวเราไปสอบถามผู้โพสต์
เล่าบอกว่าจริงแล้วเนี่ยตัว

รับนะว่าเตรียมตัวเอาตัวเงินตัวทองใส่
ไปในรังจริงเพื่อจะไปปล่อยที่สำนักงานที่ดินจริง

ครอบครัวนี้มีสักประมาณเจ็ดไร่สามงาน

ล่าสุดเหลือเพียงแค่สองไร่
ซึ่งที่ผ่านมาก็ไปร้องเรียนศูนย์นำรงธรรม

เจ้าหน้าที่พนักงานที่ดินของกรุงเทพมหานครสาขา

เมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดเนี่ย

แล้วก็ไปยื่นฟ้องเพื่อแย่งสิทธิ์ตำแหน่งที่ดิน
โดยสารดีกาวินิจฉัยเมื่อปี สองพันห้าร้อย

ได้ถูกน้ำกัดซะแล้วกลายเป็นแม่น้ำ

มันจึงกลายเป็นที่สาธารณสมบัติ

ใช้ร่วมกันส่งผลให้

อับบาสเนี่ยยังคงเรียกร้อง
ให้รับรองความมีอยู่ของที่ดิน

เป็นการลงพื้นที่ไปชี้หลักเขตของตัวเองนะฮะเพราะบริเวณนั้นเนี่ยมีพื้นที่ประมาณสองไร่
ที่เหลืออยู่ติดกับทางรถไฟสายเก่าที่ยังไม่ถูกน้ำกัดเซาะ แต่กรมที่ดินไม่สามารถดำเนินการได
เขาเข้าใจว่าที่ดินเขาอยู่บริเวณที่ยังมีเหลือพอจะมีเหลืออยู่นะที่บางจากทำประโยชน์อยู่
ได้ตรวจสอบจากภาพถ่ายต่างมานะฮะในรายละเอียดคำพิพากษาเนี่ย
อ่าที่ดินเขาโดนน้ำกัดซ้อไปหมดแล้วอยู่ตรงบริเวณในบริเวณของแม่น้ำ
ผมก็ได้เชิญขึ้นมาแล้วก็อธิบายได้มาพูดคุยกันทำความเข้าใจ
แต่เขาก็ไม่ยอมรับคือไม่ยอมรับทุกอย่าง ความต้องการคือต้องการอย่างเดียวว่า
ให้เรายืนยันว่ามีที่ดินอยู่จริงณปัจจุบันนี้
ส่วนกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งหมดเนี่ยทางสำนักงานเขตเขาชี้แจงไว้แบบนี้
คุณผู้ชมมีคำชี้แจงจากสำนักงานเขตว่าจริงจริงแล้วเนี่ย
กลุ่มผู้ก่อเหตุเข้าไปทั้งหมดสิบสองคนเข้าไปในสำนักงานสี่คน
แล้วก็รออยู่ที่ด้านนอกแปดคนนะฮะตอนนี้ตำรวจก็กำลังรวบรวมหลักฐาน
แล้วก็จะมีการถูกดำเนินคดีข้อหาก่อกวนแล้วก็ขัดขวางการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
แต่ว่าไปฟังคำชี้แจงของสำนักงานที่ดินกรุงเทพมหานครสาขาพระขนงกันหน่อย
เขาบอกว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยโฉนดที่ดินที่ว่าเนี่ยมันมีโฉนดนะฮะ
เลขที่สองสี่หกห้ามีคำพิพากษาสารดีกาพิพากษาสิ้นสุดไปแล้ว
วินิจฉัยว่าที่ดินมันกลายสภาพเป็นแม่น้ำไปหมดแล้ว
แล้วเจ้าของที่ดินเนี่ยไม่เคยเข้าไปครอบครองทำประโยชน์ในที่ดินเลย
จึงเป็นกรณีที่เจ้าของที่ดินนั้นไม่ได้ใช้สิทธิ์ห่วงกั้นหรือสงวนสิทธิ์ในการครอบครองที่ดิน
พังทลายเป็นลำน้ำที่มีการใช้ประโยชน์สัญจรไปมาเป็นเวลานาน
จึงถือว่าได้กลายเป็นสภาพที่ดินสาธารณสมบัติของแผ่นดินสำหรับพลเมืองใช้ประโยชน์ร่วมกัน
ตามมาตราหนึ่งสามศูนย์สี่วงเล็บสอง
อันเป็นการเกิดขึ้นและอยู่ตามสภาพของที่ดินและการใช้ร่วมกันของราศดร
กรณีการร้องเรียนจึงยุติไปแล้วตามคำพิพากษาของศาลดีกา
แต่ว่าเจ้าของที่คือนายอับบาสนั้นเนี่ยไม่ยอมรับฟังข้อเท็จจริงจากที่สารพิพากษา
ยังมีพฤติกรรมก่อกวนนำคณะบุคคลไปร้องเรียนที่กรมที่ดินสำนักงานที่ดิน
และล่าสุดก็เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นในคลิปนะฮะหลังจากเหตุการณ์ยุติลงไปแล้วเนี่ย
เจ้าพนักงานก็มอบหมายให้หัวหน้าฝ่ายอำนวยการดำเนินการแจ้งความดำเนินคดีกับผู้ไปก่อกวนทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว
วันที่ สิบเจ็ด มิถุนายนเช่นเดียวกันนะครับ
เอาเป็นว่าคือที่ดินถ้ามันสลายลงไปกลายเป็นลำน้ำไปแล้วเนี่ย

แล้วอีกอย่างเจ้าของที่เองก็ไม่ไปครอบครอง

คืออันนี้ปัญหามันอยู่ที่เรื่องของการสื่อสาร
คือชาวบ้านบางคนไม่รู้จริงว่าต้องทำอะไรต้องทำอย่างไรบ้าง

และสองต้องอธิบายให้เข้าใจตรงกันจริง
คือบางทีภาษากฎหมายอะไรอย่างนี้มันยากเกินไปอะค่ะ
เราอ่านยังต้องอ่านกันตั้งหลายต่อหลายรอบกว่าจะเข้าใจได้อย่าง

ที่อยู่ที่ริมแม่น้ำก็ดีริมทะเลก็ดี
ถ้าคุณไม่ไปดำเนินการทำอะไรไว้เนี่ย
วันหนึ่งมันกัดซ้อเข้ามาที่นั่นมันก็สลายไปถูกไหม ใช่
อันนี้หายไปห้าไร่ด้วยกัน เยอะนะ